พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมลองคิดตามน้ำแข็งนะ
คุณลุงคนนึงเขา ขับรถมาเออ
แล้วปรากฏว่ารถตกหลุมถนน
รถเสียหลักพลิกคว่ำสามตลบ
สภาพนั้นน่ะสภาพของรถและคุณลุงจะเป็นยังไงอะคะ
นี่นี่แหละค่ะ สภาพเป็นแบบนี้ โอ้โห
นี่เกิดขึ้นตรงถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่นะคะ
สายโชคชัยเดชอุดมที่สังขะของสุรินทร์
คุณลุงคนนั้นคือลุงวิทยาอินทโลอายุห้าสิบเก้าปี

ใช่เสียหลักประสบอุบัติเหตุ

ลุงเล่าให้ฟังว่าลุงขับมาจากบ้านจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไง

ขับรถตกหลุมรถก็เสียหลักแล้วคุมไม่อยู่แล้ว
รถพลิกคว่ำลุงเอาตรงเลยนะ

เพราะอะไรอะทำไมลุงถึงเจ็บเล็กน้อย
ใครไม่เชื่อแล้วแต่

ลุงเชื่อว่านี่เป็นเพราะว่าบารมีของหลวงปู่อุดมทรัพย์วัดป่าเวลุวันค่ะ
เอาโชว์ให้ดูแบบนี้เลย
นี่แหละอยู่ที่ศรีสะเกดนะวัดนี้

แล้วนี่แหละที่ทำให้ลุงแคล้วคลาดปลอดภัย

ถนนเป็นหลุมทำไมไม่ซ่อมถนนให้ดีไม่ทำถนน

ไม่ได้มีสัญญาณแจ้งเตือนด้วยว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
ข้างหน้ามีการก่อสร้างต้องระวัง
พอไม่มีแบบนี้ลุงก็จะมีการฟ้องร้องเป็นคดีความนะคะ

ชี้แจงอีกทีคือทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่ใช่ไหม